มากันที่อีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
มาดูซิว่าความสัมพันธ์ของเธอกับไฮโซกึ้งเฉลิมชัยตอนนี้เป็นยังไง
เพราะว่าดูเหมือนว่าไม่ค่อยหวาน
เหมือนที่ผ่านมา กาแฟไม่ค่อยหอมแล้วเหรอ
ไม่ค่อยมีรูปคู่ไม่ค่อยมีโมเมนต์สวีทสวีทเลย
ยังคงเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตเสมอเลย
สำหรับนางเอกสาวคนนี้เจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ
มีอีกหนึ่งประเด็นก็คือชาวเน็ตเขาจ้องมาที่เรื่องการแต่งตัวของเธอ
พร้อมกับตั้งกระทู้ในเว็บดังวิจารณ์ว่า
เธอเนี่ยดูไม่เป๊ะปังเหมือนแต่ก่อนเนาะ
โดยนางเอกสาวก็ออกมาตอบแบบมั่นตามสไตล์ของเธอค่ะว่า
ซีเรียสนะเธอมองว่าเป็นเรื่องขำ
แล้วก็ย้ำว่าเธอไม่เคยเสียเซลล์เธอบอกแบบนี้
ส่วนเรื่องหัวใจที่หลายคนมองว่า
พักหลังเนี่ยเจ้าตัวไม่สนิทกับไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า
เจนนี่ก็ออกมาบอกเลยว่าที่ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์นั้นเนี่ย
เพราะเธออยากเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า
พร้อมยืนยันเลยว่ายังสนิทสนมกับฝ่ายชายเหมือนเดิมนะคะ

เรื่องส่วนตัวไม่จำเป็นต้องลงไอจีเสมอไปเนอะ
เพราะเจนว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยค่ะ
แบบลงไปคนบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะรู้
ก็ปกติค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม
คนจะถามว่ายังไม่ได้เลิกใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
มันให้แบบให้เจนได้มีแบบอะไรแบบเป็นส่วนตัวบ้างเนอะ

แล้วคนที่เขียนหัวข้อขึ้นมาเนี่ยสวยขนาดไหนคะ
ละครขึ้นชีวิตนิดนึงค่ะ
ไม่โกรธขำไม่เคยเสียเซลล์ค่ะ
นี่ว่าการที่เราทำอะไรในชีวิตเราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง

เธอค่อนข้างจะแบบมั่นใจแล้วก็แต่งตัวแบบสไตล์ของเธอ

นอกจากนี้นะคะนางเอกสาวเขายังเผยถึงธุรกิจฟิสเน็ต

เตรียมเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมนี้แล้วค่ะ

ลีซอร์ธีรเทพมาร่วมนำเทรนด์ในการออกกำลังกายด้วยจ้า
รูปแบบเดิมแต่ก็เจนนี่ รีโนเวทยิมด้วย

เพื่อที่จะไปดูพวกนวัตกรรมใหม่
ที่เจนนี่เลือกรีซอร์เพราะว่า คือ

แล้วก็เราก็คุยกันแบบไปในทิศทางเดียวกัน
เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย

คุณเจนนี่ทำผมทรงอะไร ให้คนดูเดา

เออจินตนาการล้ำเลิศ
การเอาให้เข้ากับข่าวเขาไง